ส่วนคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของน้องหญิงหญิงสาววัยสิบเก้าปีที่พระนครศรีอยุธยา
ซึ่งในออฟผู้ต้องหาอ้างว่าน้องหญิงกระโดดรถเทลเลอร์ลงมาจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ล่าสุดตำรวจได้แจ้งข้อหากับนายออฟเพิ่มนะครับ
ก็คือข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาผิดได้อย่างแน่นอน
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้จากรายงานครับ
ครอบครัวยืนยันจะเก็บร่างไร้วิญญาณของนางสาวนรีการยาวิราชหรือน้องหญิง
ซึ่งเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำตามคำกล่าวอ้างของนายสุรพลดาราคำหรือออฟ
ที่ขณะนี้กลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
โดยเขาคือผู้ที่อยู่กับหญิงเป็นคนสุดท้ายในคืนเกิดเหตุ
และยังยืนกรานว่าหญิงกระโดดลงจากรถเทรลเลอร์เอง
แย้งกับผลชนสูตรทางการแพทย์ที่ระบุสาเหตุการเสียชีวิต
เกิดจากถูกวัตถุทรงกลมกระแทกทำให้กระโหลกแตก
ทำให้แม้เวลาจะผ่านมาสองสัปดาห์เต็มนับจากคืนวันเกิดเหตุ สิบเก้า กรกฎาคม
ญาติก็จะไม่ชาปนกิจศพจนกว่าจะได้รับความยุติธรรม
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีรุดหน้าไปมาก
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแก่นายออฟคนขับรถเทลเลอร์
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และแม้ว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
แต่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
ยืนยันว่ามั่นใจในพยานหลักฐาน
จะสามารถเอาผิดผู้ต้องหารายนี้ได้อย่างแน่นอน
เพราะพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานวัตถุพยานบุคคล
และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ครบถ้วนสมบูรณ์
และหากหลักฐานเชื่อมโยงถึงใคร

ก่อนจะสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียว่า
คดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นคดีฆาตกรรม
ส่วนความเคลือบแคลงสงสัยที่ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
อ้างว่ามีผู้ให้เบาะแสว่าในคดีนี้
มีตำรวจรับสินบน สามแสน บาท
เพื่อล้มคดีให้เป็นเพียงคดีอุบัติเหตุ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า

การตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
นอกจากนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ยังได้เรียกสอบปากคำพยานคนสำคัญ
คือนางสาวรุ้งและนางสาวเจน
เพื่อนของหญิงที่เคยออกมาระบุก่อนหน้านี้ว่า
เคยถูกล่อลวงไปละเมิดทางเพศ
และหญิงก็น่าจะถูกกระทำเช่นเดียวกัน
เพื่อพิจารณาว่าการกระทำของกลุ่มผู้ต้องหาเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่
รวมถึงเป็ดเพื่อนสาวที่หญิงไว้ใจ
ที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นนกต่อล่อลวงหญิง
ไปให้กลุ่มคนขับรถเทลเลอร์
และขยายผลสู่ผู้อยู่เบื้องหลังกระบวนการค้ามนุษย์ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน